เมื่อวานนี้ไทยรัฐทีวีก็ได้วิเคราะห์ยุทธวิธีของกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบ

และแต่ละครั้งนะครับก็จะมีรูปแบบที่ไม่ตายตัวนะครับ
ล่าสุดในระดับแก่นนำนโยบาย
ที่ขึ้นตรงต่ออับดุลเลาะวันมนอร์
หรือว่าดุลเลาะแวมานอกันว่ามีหน้าตาเป็นอย่างไร
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
ระดับแก่นำในระดับนโยบายล่าสุด
ที่ขึ้นตรงต่ออับดุลเลาะวันมนอร์หรือดุลเลาะแวมนอร์
และที่รู้จักกันในเปาะสุเลาะ

จีฮาร์ดหรือปนจีฮาร์ดอำเภอปานาเระจังหวัดปัตตานี
ซึ่งกลายเป็นผู้ต้องหาในคดีก่อการร้าย
และกบฏแบ่งแยกดินแดนจากเหตุการณ์ปล้นปืนเมื่อ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อย
แวมานอถูกตั้งข้อหาก่อการร้าย
เพราะแนวร่วมที่เจ้าหน้าที่จับกลุ่มได้ให้การรับสารภาพว่า
ฝึกอาวุธและยุทธวิธีในโรงเรียนแห่งนี้
จนดุลเลาะแวมนอร์ต้องหลบหนีไปอยู่ประเทศเพื่อนบ้าน
ทางฝั่งอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสของไทย

การควบคุมของดุลเลาะแวมานอร์ในช่วงของการก่อเหตุ
ในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้
มาตลอดในฐานะผู้นำทางทหาร

เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงระดับสูงของไทย
และหน่วยข่าวความมั่นคงยอมรับว่า

ปรับเปลี่ยนโครงสร้างภายในของขบวนการ บี ไอ เอ็น ใหม่ทั้งหมด
ภายใต้การกำกับของดุลเลาะแวมานอร์

แวมานอนั้นได้ขยับฐานะไปอยู่ในสภาซูลอหรือสภาสูงสุด
หลังจากที่ประชุมสภาสุรอหรือสภาสูงสุดนั้น
ยิ่งมาในวันนี้แวมานอร์ได้ขยับสถานะ
ไปอยู่ในสภาซูรอหรือสภาสูงสุด
หลังจากที่ที่ประชุมสภาสุรอหรือสภาสูงสุด
เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมา
ซึ่งประกอบด้วยแกนนำ บี อาร์ เอ็น สาม กลุ่ม
กลุ่มย่อยคือ บี อาร์ เอ็น อูลาม่า ฝ่ายจิตวิญญาณ
บี อาร์ เอ็น Congress และ บี อาร์ เอ็น Coordinate
มีมติเป็นเอกฉันแต่งตั้งให้นายดุลเลาะ
ขึ้นเป็นประธานแทนนายสปาอิงบาซอร์
ประธานคนเก่าที่เสียชีวิตลงเมื่อ สิบ มกราคมที่ผ่านมา
ยิ่งทำให้ปรับเกมและยุทธศาสตร์ที่มีต่อไทย
และการก่อเหตุอย่างมีชั้นเชิงมากขึ้น
โครงสร้างของกลุ่มขบวนการ บี ไอ เอ็น ในวันนี้
แม้จะมีป้อนิและป๊จีนอเป็นผู้รับคำสั่งวางแผน
และเป็นแก่นำระดับสั่งการ
แต่คนเหล่านี้ต่างสั่งการมาจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน
และยังอาศัยช่องว่างระหว่างชายแดน

และหลบหนีการจับกลุ่มของเจ้าหน้าที่ในการก่อเหตุทันที
แวมานอนนั้นได้ปรับยุทธศาสตร์ต่อสู้กับรัฐไทย
ด้วยการสร้างเยาวชนปฏิวัติขึ้นมาใหม่อย่างต่อเนื่อง
พร้อมวางกำลังกลยุทธ์ ห้า ขั้นตอน
หรือที่เรียกว่าโปรโมทเปอร์มูดอร์
โดยวางกำลังไว้ตั้งแต่ระดับอนุบาล
ไปจนถึงหวังผลใน สิบห้า ปีข้างหน้า
เพื่อประกาศอิสรภาพตามแผน
ที่รัฐไทยต้องทบทวนการแก้ไขปัญหา
ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
อริยโภจาข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน